ส่วนช่วงนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ราวความเคลื่อนไหวของกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครับ

แต่ว่าครั้งนี้ครับจะเน้นไปที่การพัฒนาศักยภาพของนักศึกษา
เพื่อส่งเสริมในเรื่องขององค์ความรู้ในการเล่นกีฬาแล้วก็สุขภาพและพลนามัยนะครับ
คือไม่ได้มุ่งให้เน้นให้เก่งหรือว่าเน้นให้จ้องจะชนะกันอย่างเดียว
แต่ว่าเน้นให้เพิ่มภูมิความรู้ก่อนที่จะพัฒนาเข้าไปสู่ระดับอาชีพ
ว่างั้นเถอะนะครับนี่คือโครงการแล้วก็วัตถุประสงค์ใหม่
ภายใต้ข้อบังคับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่มีการแก้ไขจากข้อบังคับเดิมในปี สองพันห้าร้อย
โดยคณะกรรมการกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยหรือว่ากกม.
ซึ่งนั่นก็ชี้เห็นว่ามาตรฐานของกีฬาประเภทนั้นเนี่ย
ก็ยังคงสูงอยู่
สรุปตารางเหรียญรางวัลกันหน่อยนะครับ
สถาบันการวรศึกษานั้นขึ้นมานำครับยี่สิบแปดเหรียญทอง
ขณะที่จ่าฝูงก่อนหน้านี้คือจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนั้น
ตามมาเพียงแค่สองเหรียญนะครับยี่สิบหกเหรียญทอง
และอันดับสามมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับยี่สิบสามเหรียญทองนะครับ